จากน้ำมันไปดูเรื่องของข้าวสารกันบ้าง
ข้าวก็เป็นอาหารหลักของคนไทยถูกไหมคะคุณคะ
เราก็ต้องมาดูหน่อยเพราะตอนนี้มีแก๊งมิจฉาชีพนะ

ที่ตำบลโคกสะอาดอำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือนางจันสุขจันทร์นะคะ

บอกว่าเป็นข้าวสารหอมมะลิแต่พอซื้อแล้วหุงแล้วเรียบร้อย
ปรากฏว่ามันเป็นข้าวเสาให้มันก็มีความต่างกันเล็กน้อยนะคะ
ลักษณะข้าวก็คล้ายกันแหละแต่เวลาหุงเนี่ยจะออกมาไม่เหมือนกัน
กลิ่นก็ไม่เหมือนกันอย่างข้าวหอมมะลิก็จะหอมขึ้นมาเลย
ข้าวไม่ได้คุณภาพตามที่โฆษณาไว้แล้วก็อ้างว่าราคาถูก
ทีมข่าวก็สอบถามไปยังภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรประสาท
แล้วก็บอกว่าทราบเรื่องแล้วยังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งความ
แต่ก็จะเฝ้าระวังไม่ให้มีการมาหลอกลวงชาวบ้านในพื้นที่นะครับ